ส่วนคดีสาวอายุ สิบแปด ปีถูกฆ่านะคะแล้วก็เผาศพจากนั้นทิ้งศพไว้ที่ข้างทาง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราธานีสรุปแล้วผู้ที่ก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้าน
ทำไปเพราะว่าอยากได้สร้อยคอทองคำแล้วก็แหวนทองนะคะก็ถือว่าเป็นการชิงทรัพย์นะคะ
หลังจากควบคุมตัวได้แล้วเมื่อวานนี้พยายามค่ะจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุต่างๆซึ่งมี สองสาม จุด แต่เมื่อวานนี้ทำไม่ได้จริงๆค่ะ
มีประชาชนเขาไปยืนรอรอธรรมดาเฉยไม่เป็นไรหรอกนะ คะแต่พยายามเข้าไปรุมประชาทัณฑ์ ค่ะ
ทำแผนไม่ได้เลยนะคะเมื่อวานนี้แผนการทำแผนได้ล่มเลยนะคะทำให้วันนี้เช้ามืดต้องนำตัวไปทำแผนอีกครั้งนะคะ
นายเพียรพลนวลเสน่ห์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือฤทธิ์เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวจริญญาช่วยพยักอายุ สิบแปด ปีหรือน้องปลา
ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง เช้ามืดของวันนี้นะคะ
โดยมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานีและตำรวจสภ.กาญจนดิษฐ์กว่าหนึ่งร้อยนาย
ตรึงกำลังดูแลความปลอดภัยอย่างหนาแน่นเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยเมื่อวานนี้นะคะ
เพราะมีชาวบ้านเข้ามารุมประชาทันเพราะว่าโกรธแค้นที่ก่อเหตุฆ่าคนตายและเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
และประชาชนเขาเห็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โหดเยี่ยม
เมื่อวานนี้การทำแผนล่มค่ะส่วนวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดที่ไปทำแผนมีจุดไหนบ้างนะคะ
จุดแรกตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนจุดรับซื้อน้ำยางพาราที่จุดนี้นายสรายุทธ
คงคล้ายอายุสามสิบห้าปีสามีและผู้เสียชีวิตเขาทำงานอยู่
ผู้ต้องหาเห็นผู้ตายสวมสร้อยคอทองคำและขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
จุดที่สองที่ไปทำแผนเป็นจุดที่นายฤทธิ์ไปดักรอผู้ตายที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ก่อนที่จะเรียกให้หยุดเพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะคะก็มีความคุ้นเคยกันอยู่บ้าง
ก็เรียกให้หยุดรถหลังจากนั้นใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์
จนผู้ตายเนี่ยพลัดตกลงไปในคูน้ำข้างถนน ไม่พอค่ะ
ตามลงไปซ้ำแบบนี้นะคะก็คือไปชกต่อยหลายครั้ง
ผู้ตายสลบแล้วก็เอามือบีบคอจนสิ้นใจ
ตลอดการทำแผนผู้ต้องหาสีหน้าค่อนข้างเรียบเฉยนะคะก้มหา
ขออภัยนะคะก้มหน้าตลอดเวลาไม่พูดอะไรเลย
แม้ผู้สื่อข่าวจะถามว่าจะมีอะไรฝากถึงใครไหม
ถึงครอบครัวของผู้ตายไหมไม่ตอบค่ะนิ่งเฉย
ขณะเดียวกันพ่อและญาติของผู้ต้องหาไปเยี่ยมนะคะ
ที่สพกาญจนดิตสีหน้าโศกเศร้า
และบอกว่านายฤทธิ์เป็นลูกชายคนสุดท้องของครอบครัว
ที่พ่อและแม่รักมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ญาติยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปตรวจร่างกายค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลสุราธานี

ขณะที่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เหตุผลคือเป็นคดีอุกชะกัน
และมีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตค่ะ